มาครั้งนี้จัดเต็มครับเพราะว่าทุ่มเงินมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
จัดการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลรับชมฟรีทั่วทั้งประเทศครับ
ทางคณะกรรมการได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบและเป็นธรรมนะครับ
ก็ได้สรุป เลือก บริษัทไทยรัฐทีวีเป็นผู้ดำเนินการ ถ่ายทอด
แล้วก็บริหารจัดการการแข่งขันคิงครับ ที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับ
ก็แถลงผลอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ประกาศยืนยันมอบสิทธิ์ให้กับไทยรัฐทีวีเป็นผู้ได้สิทธิ์บริหารจัดการการแข่งขัน
และบริษัทกรุงเทพธุรกิจนะครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศเผยว่าการที่เลือกให้ไทยรัฐทีวีเพราะเห็นถึงศักยภาพในการถ่ายทอดสดที่ผ่านมา
และเป็นบริษัทที่ให้ค่าตอบแทนมากที่สุด
จึงให้ทางด้านไทยรัฐทีวีนั้นเป็นผู้บริหารจัดการการแข่งขัน
พร้อมกับยืนยันว่าคิงคัสปีนี้นะครับจะยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง
เพราะว่าเนื่องจากครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ขณะที่นางสาวจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์
และการตลาดสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเผยว่า
ไทยรัฐทีวีนะครับจะพยายามทั้งจัดการแข่งขัน
และถ่ายทอดสดให้ออกมาดีที่สุด
เชื่อว่าครั้งนี้จะมีสิ่งใหม่พิเศษให้กับแฟนบอลทางบ้าน
และที่มาชมที่สนามอย่างแน่นอนครับ
อยากให้อยากให้รอชม อยากให้รอรอดูเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทย
บนหน้าจอวันที่ สาม กับวันที่ ห้า มิถุนามากกว่านะคะ
แต่แน่นอนว่าเรื่องคุณภาพมาตรฐานของการถ่ายทอดสด
เราเราเราทำให้แฟนบอลเห็นและตลอดปีที่ผ่านมา
คิดว่าปีนี้มาตรฐานจะต้องไม่ตกไปกว่าเดิมนะคะ
แต่ว่าอาจจะมีสีสันอะไรต่างเพิ่มขึ้นไปอีก
ก็อาจจะต้องรอติดตามชมอีกทีนึงค่ะ
รับผิดชอบทั้งหมดของการจัดการแข่งขันและถ่ายทอดสดที่จะมีขึ้นในวันที่สามถึง วันที่สามกับวันที่ห้ามิถุนายนนี้นะครับ
อุสเบกิสถานหรือไม่ก็ซีเรียที่คาดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับจะได้รับคำตอบยืนยันที่ชัดเจนต่อไป
ขณะที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยนะครับได้เตรียมประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบสาม คน
จะเริ่มตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมก็คือในเดือนที่ แปด นะครับ
จะมีการประเดิมอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาต้า

ถือว่าเป็นเกมสำคัญเพราะว่าจะเป็นการประเดิม
นัดแรกของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย

ไทยนั้นจะเจอกับซาอุก่อนนะครับในวันที่หนึ่งกันยายนในการบุกไปเยือน
จากนั้นครับจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับญี่ปุ่น
ในวันที่ หก กันยายนเดือนกันยายนหรือว่าเดือนเก้านี่แหละครับ
ในช่วงปลายปีก็จะเริ่มแข่งขันสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของไทยนะครับ
ต่อกันที่ทีมฟุตบอลหญิงกันบ้างนะครับ
นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดเตรียมทำศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
จำนวน ยี่สิบห้า คนจากทั้งหมด สามสิบ คนครับ
ที่มีการประกาศรายชื่อเข้ามารายงานตัวเป็นวันแรกนะครับ
ส่วนอีกห้าคนที่ติดภารกิจเปิดคลินิกสอนฟุตบอลที่ภาคใต้

โดยวันนี้ครับสตาร์ฟโค้ชได้เน้นการเล่นฟิตเนส
เพื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายและรักษาความฟิตนะครับ
ทั้งนี้ทัพชาบาแก้วได้รับการเชิญให้ไปอุ่นเครื่องที่ต่างประเทศถึงสองนัด
เริ่มจากจีนครับซึ่งรอระบุวันที่แน่นอน
ระหว่างวันที่สามหรือไม่ก็ห้ามิถุนายนแล้วก็ต่อด้วย
เมียนมาร์ในวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำศึกชิงแชมป์อาเซียนที่เมืองบันดาเล
ประเทศเมียนมาร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ถึง สี่ สิงหาคมครับ